มาจากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อเชิญเลยครับ
จบลงไปด้วยความประทับใจของแฟนฟุตบอลชาวไทยกว่า สองหมื่น ชีวิตนะครับ
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานครับ
จบลงด้วยชัยชนะของทีมชาติไทยเหนือจุดด้วย
ด้วยจุดโทษเหนือทีมชาติซีเรียไปด้วยสกอร์ เก้า ประตูต่อ แปด ครับ
มาดูบรรยากาศของแฟนฟุตบอลตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ

ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานแห่งนี้ครับ
ซึ่งเหล่าบรรดาแฟนฟุตบอลต่างก็สวมเสื้อทีมชาติไทยเข้าร่วมชมโดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้ครับ
และมีบางส่วนที่สามารถจับจองเสื้อทีมชาติไทยครบรอบหนึ่งร้อยปีได้
ก็ได้สวมเสื้อมาเชียร์ทีมชาติไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
จากนั้นในช่วงเย็นครับแฟนฟุตบอลที่เสร็จภารกิจจากการทำงานก็ได้เริ่มทยอยมาสมทบ
ทำให้หน้าสนามราชมังคลากีฬาสถานนั้นเปี่ยมไปด้วยพลังศรัทธาครับ
เคลื่อนขบวนกว่า สองร้อย คนมาถึงสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ
ส่วนนักฟุตบอลทีมชาติไทยนำโดยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
หัวหน้าผู้ฝึกสอนก็นำลูกทีมออกเดินทางจากโรงแรมดุสิตธานีตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีครับ
แล้วก็ได้นำนักเตะสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก
และสารหน้าการกีฬาแห่งประเทศไทยก่อนที่จะลงสนามในนัดนี้ครับ
และทำให้ทีมชาติไทยนั้นคว้าชัยชนะในวันนี้มาครองครับ
และก่อนที่การแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติซีเรียจะเริ่มขึ้นครับ
แฟนฟุตบอลทีมชาติไทยกว่า สองหมื่น ชีวิตในสนาม
นักเตะรวมถึงทีมงานสตาร์ฟโค้ชได้ร่วมการเปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือ
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในปีมหามงคลทรงครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
ขณะที่กองเชียร์บางกลุ่มได้ทำป้ายเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมทั้งส่งกำลังใจขอให้พระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวนโดยเร็ว
เป็นอย่างมากที่ได้พร้อมเพลียงการแสดงพลังแห่ง
ความจงรักภักดีในครั้งนี้ครับ

ในการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับซีเรียนะครับ

การแข่งขันนัดนี้นะครับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนั้นก็
ส่งนักเตะชุดหลักนะครับที่นำมาโดยชนะทิพย์สงกระสินครับ
รวมไปถึงเจ้ามุยธีรสินแดงดาและมงคลทศกรัยนะครับ
ส่วนทางซีเรียนั้นก็ยังคงส่งผู้เล่น
ยึดจากชุดที่อุ่นเครื่องพ่ายทีมชาติเวียดนามไปศูนย์ประตูต่อสองครับ
เกมในครึ่งแรกมีประตูในนาทีที่ยี่สิบนะครับ
หลังจากที่ยิงประตูครั้งล่าสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ที่ภูเก็ตครับ
จากนั้นนาทีที่ สี่สิบสาม ครับไทยมาได้ประตูหนีห่าง
เป็นสองประตูต่อศูนย์จากมงคลทศกรัยครับที่ได้จังหวะหม่งเข้าไป
กลับมาครึ่งหลังครับกลับเป็นซีเรียที่มาบุกทวงประตูคืนได้สองประตู
ทำให้จบเกมนั้นคู่นี้เสมอกันไป สอง ประตูต่อ
ต้องมาตัดสินกันที่การดวนลูกโทษที่จุดโทษนะครับ
การโดนลูกโทษที่จุดโทษนั้นก็นับว่าตื่นเต้นครับ
เพราะว่าทีมชาติไทยเป็นฝ่ายพลาดก่อนนะครับ
ในการดวนลูกที่สามจากสรวัตรเดชมิตรครับ
แต่ว่าทีมชาติซีเรียก็มาพลาดในการโดนลูกโทษลูกที่สี่นะครับ
ก่อนที่สุดท้ายเป็นทีมชาติไทยครับ
ที่เอาชนะไปด้วยสกอร์รวม เก้า ประตูต่อ แปด
ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จครับ
มีแฟนฟุตบอลที่ไม่มีบัตรเข้าชมการแข่งขันร่วม หนึ่งพัน คนครับ
ซึ่งมีกิจกรรมทั้งเกมนะครับ
รวมถึงกิจกรรมชิงรางวัลให้ได้ร่วมสนุกกันนะครับ
มีคุณพิชชี่วรันทรสมกิจรุ่งโรจน์นั้นเป็นพิธีกรด้วยครับ

มีการร่วมกันเปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือ

กองเชียร์ก็ได้โชว์ลีลาการเชียร์อย่างสนุกนะครับ

โดยเฉพาะในครึ่งแรกจะคึกคักเป็นพิเศษครับ
เพราะว่าทัพช้างศึกนั้นขึ้นนำไปก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์นะครับ

ที่มาถูกซีเรียตีเสมอสองประตูต่อสองนั้น
แฟนฟุตบอลบางส่วนนั้นก็อาจจะเสียดายครับ

จนมาดวนจุดโทษชนะเก้าประตูต่อแปด
แฟนฟุตบอลก็ได้เฮกันแบบสุดเสียงเลยนะครับ
นั่นก็เลยทำให้ในวันนี้ครับ
แฟนฟุตบอลทั้งที่มาชมที่สนาม
และทั้งที่ชมอยู่ที่บริเวณแฟนโซนนั้น
กลับบ้านพร้อมกับรอยยิ้มครับ

ระหว่างทีมชาติจอร์แดนทีมอันดับที่ แปดสิบ ของโลกพบกับทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อันดับที่ เจ็ดสิบ ของโลกครับ
จอร์แดนมาได้ประตูขึ้นนำก่อนจากจุดโทษของบาฮาสุไลมาน ส่วน ยู เอ อี ได้ประตูจากการยิงไกลของซุลตานอัลซัมซี่ครับ
จากนั้นครึ่งหลังเป็นจอแดนที่มาได้ประตู

จากฮัมซ่าอัลดราราเดรนาทีที่ห้าสิบ
และโมฮานัทอัลซูลิมานนาทีที่ หกสิบ

ก็คือคู่ชิงชนะเลิศของทีมชาติไทย
ในวันที่ห้าเดือนมิถุนายนนี้นะครับ
ซึ่งทีมชาติไทยก็มีสถิติในการเจอกับจอแดนที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับ

ที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน

ทำให้ไทยมีคะแนนสะสมเพิ่ม หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดสาม คะแนน
หากจบทวนาเมนต์นี้ไทยคว้าแชมป์นะครับ
โอกาสไทยไปติดท็อปร้อยมีสูงครับเพราะ
เพราะว่าคะแนนเฉลี่ยของทีมชาติไทยออกมาแล้วตอนนี้

ของการเปิดจำหน่ายเสื้อหนึ่งร้อยปีทีมชาติไทยนะครับ
และก็ได้รับกระแสตอบรับที่ยอดเยี่ยมจากแฟนฟุตบอลนะครับ

ที่ชื่นชอบนักเตะทีมชาติไทยและนำเสื้อหนึ่งร้อยปี
ทีมชาติไทยเตรียมทำศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งที่ สี่สิบสี่
ซึ่งตลอดทั้งวันบรรดาร้านตัวแทนจำหน่าย
บูธแกนสปอร์ตหน้าสนามราชมังคลากีฬาสถาน
มีแฟนบอลเข้าคิวซื้อกันอย่างล้นหลาม
แม้บางคนอาจไม่สมหวังในการครอบครอง
แต่สำหรับคนที่ได้ไปแล้วอย่างวาสนามีสง่า

ด้วยการนำกล่องที่ระลึกมาให้สตาฟโค้ช

ซึ่งเธอก็โชคดีที่ได้ลายเซ็นนักเตะชุดนี้

คือไปตั้งใจที่จะไปที่แกนสปอร์ตปฐุมวันนะคะ
เพื่อที่จะซื้อเสื้อตัวนี้มาครบร้อยปี

พอได้มาแล้วก็เลยมาที่โรงแรมนี้ค่ะ
เพื่อที่จะมาให้โค้ชเซ็น
ก็ได้หมดทุกคนที่ชอบแล้วอะค่ะ

แต่อย่างน้อยก็ได้นักเตะที่เธอโปรดปราน

รวมถึงซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
ชายผู้พาทีมชาติไทยกลับสู่ความยิ่งใหญ่

และจะไม่มีวันลืมความทรงจำที่ดีที่สุดในวันนี้
ธนรัตน์ ฟึ่งฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน ย้ำอีกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ ห้า มิถุนายนนี้ครับ ยี่สิบนาฬิกาทีมชาติไทยจะลงสนามชิงชนะเลิศกับทีมชาติจอร์แดนในศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ สี่สิบสี่ นะครับมาร่วมให้กำลังใจทีมชาติไทย ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับอาจจะได้เห็นแฟนฟุตบอลเต็มความจุอีกหนึ่งครั้งสำหรับการลงเล่นของทีมชาติ

แล้วยังมีการแข่งขันคู่ชิงที่สามด้วยนะครับ
ก็คือการพบกันระหว่างสหรัฐอารับเอมิเรส

และนี่เป็นบรรยากาศทั้งหมดจากสนามราชมังคลากีฬาสถานครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ